โปรดติดตามตอนต่อไป
คุณผู้ชมแขกรับเชิญที่จะมา แบเรื่องราวในค่ำคืนนี้นะฮะ ครับ
แมน เธอไปติดสินบนอ่าทีมงานเหรอ? ครับ

ช่วงนี้มีแต่แขกผู้หญิงรายการของเราแน่นไปหมด

แล้วแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนแขกรับเชิญหรือหลอดไฟอะงงไปหมด เพราะว่า

ใช่ ขาวไม่พอออร่าเด้งกระจายออกมา
คือวันนี้จัดจัดแสงนิดเดียวก็พอแล้วใช่ไหม
จัดแสงแล้วเธอก็จัดเลขให้เขาด้วย อ่า

เย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม่ได้เชิญเลยนะฮะอะไปพบกับนะฮะ
น้องเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงกรี๊ด
ใจเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดให้แค่คำนี้ I L O V E Y. เอาแฟนเลยเหรอคะ
เปิดตัวได้เพลงน้องเกราดนะครับ

ชุดก่อนหน้านี้เนี่ยเราบอกว่าให้เกียรติพิธีกรด้วย

คือชุดนั้นอลังมาก เปลี่ยนมาเป็นชุดนี้ เออแล้วชุดนี้ล่ะ ชุดนี้
ก็ไม่ให้เกียรติพิธีกรอยู่ดี เออ อะไรอยู่ดี

ขาว มาก ออ ร่าแรงมาก ขาวออร่า มากเลยอะเออ น้องเกรซเอ้ย ลูกเอ้ย เออเออสวยไง อะคุย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อ ขาก็

ดูแลตัวเองยังไงอยากบอกพี่หน่อยสิ

เคล็ดลับของเกรซก็มีเคล็ดลับสิคะ

ใช่ค่ะ จนตอนนี้ก็เลยเอาเคล็ดลับนั้นมาทำเป็นธุรกิจ
ก็คือ ทำธุรกิจของเราแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้ ซะ
ใช่ ก็ทานมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วแล้วก็
อ๋อเหรอ คือเกรซไปเจอ มาเป็นลูกค้าก่อน ใช่
ใช่เป็นลูกค้าก่อนแล้วก็ นำมาแล้วก็ทำเป็นในสูตรของเราอะไร อ๋อ

อ้น การลุกนั่นแปลว่า ขายย่อ
อ้นก็คนละแนวกับเกรซอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเกลอะ
เธอต้องซื้อให้ เกลกินเข้าใจไหมเออ จริงนอกจากมังคุดของเธอแล้วที่ ดีมากเธอก็ต้องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเก รซ ได้ครับเดี๋ยวติดต่อ เลย ครับต้องเลยครับโอ้ยเกลน่ารักอยู่แล้ว

จัด เกรซต้องมีทีมงานคอยดูแลด้วยถ้าทำคน เดียวไม่ไหวถูกไหม อืม เกรซ
คนหนึ่ง แล้วก็ มีคนที่ คนคอยรับออเดอร์แค่นั้นเองสามคน เอาแล้วใครรับ ออเดอร์ อ๋อช่วยกั

ต้องเอาให้ได้แล้วต้องแบบชนะด้วยที่สุด

ก็คือเป็นเลข hyper ด้วยส่วนหนึ่ง นะครับอันนี้ คือสุดยอด อืม Hyper หยุดไม่ได้
เลขที่แบบทำธุรกิจเสริมธุรกิจให้มันดีงามแบบยอดขายถล่มทลายมีไหมฮะ ครับ
จริงๆแล้วตามธรรมชาติตัวเลขอะครับ เลขหกเนี่ยเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงธุรกิจ อืม
ที่เกสทำอยู่แล้ว เพราะว่าเลข หกมันเป็นเรื่องอาหารเสริมเออ
ครับหรืออาจจะเป็นเลข เก้าเก้าหนึ่ง ก็ได้ ซึ่งอันนี้อาจจะแบบมีความสัมพันธ์กับเพศชายมากกว่า
ที่จริงแล้วตามธรรมชาติก็มีครบอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งก็สามารถดึงเลขพวกนี้มาใช้ให้อย่างเหมาะสม

เหมือนกับตัวเลขเขาก็ได้จัดวางให้สวยงามอยู่แล้ว

สองพันสี่ ค่ะ ปีนี้ก็ สองพัน สิบห้า สองพันสี่ หลังเชียร์หลังเชียร์

มีอีกหลายคนเลยค่ะคนที่เป็นมิสทีนสวยทุกคนเลยเนาะ เออเอาจริง สวยที่ก็ต้องสวย มีออ ร่าดูสด หรอ
ทำไมทำไมถึงประกวดนางงามตอนนั้นน่ะเกรซ ฟลุกมากเลย ตอนนั้นอะ มันเกิดจากว่าไปเป็นเพื่อน มันเกิดจากอะไร
พาเรามาแล้วก็พาไป cast งาน สองสาม ทีไม่ได้
ร้องแต่เจ็ดโมงจนถึงทุ่มนึงยังไม่ได้ cast เลย

จนถึงครั้งสุดท้ายครั้งที่สามบอกเขาว่าถ้าไม่ได้นี่เลิกแล้วนะ

พอไปประกวดเราก็ไม่คิดว่าจะได้แล้วก็ได้จนได้
มีตัวเลขไหมที่บ่งบอกว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเกิดเป็นนางงามมาก่อน โห
จริงแล้วเนี่ยตัวเลขเกี่ยวกับนางงามเนี่ยในตัวเลขแทบจะไม่ได้ปรากฏขึ้นมานะครับอืม
แต่ตัวเลขนะครับมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่นางงามส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะแบบ
ได้มีโอกาสเข้ารอบหรือแบบประกวดจนถึงพัฒนาไปถึงนางงามจักรวาล

สาม นะครับพี่ปุ๋ยพ่อทิพย์หรือคุณประภัสราหงสกุลหรือแบบใครก็ตามนะรอรอ

จะมีองค์ประกอบเลขหนึ่งกับเลขสามมาอยู่ในใกล้ๆกับชีวิตเยอะ

เหรอเลขหนึ่งเลข สามเหรอเกรซ อยากจะถามหน่อยพี่แมนเรื่องความรักมาหืม ใช่ ครับ

ตอนนี้เฉยเลือกธุรกิจอย่างเดียว
ใช่ อยากอยากอยาก อยาก ถามเรื่อง ธุรกิจ ก็มี เน้นงานเอาหนูไม่เหงา เหรอ เออแล้วถ้ามีดีๆไม่เอาเหรอหืม
มีมีคนที่คุยมีคนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงเวลาที่จะแบบจริงจังอะ

เราทำธุรกิจไหน รายกงรายการนู้น เราจะไปเงินอะไรเราจะทำเรารับหมดอีก อืม อ่า นะเงินอะไร
ไหนเรา จะเห็นแก่เงินอะไรอีก เออเราก็เลยรู้สึกว่าอืม ชอบตรง นี้ว่ะ เงินอะไร เออ อ่า
ผู้ชายต้องมาเป็นอันดับที่ปัจจัยอันดับหลังๆอะ อ้าวแล้ว
เพราะถ้าเอามา เป็นอันดับแรกที่ให้ความเสมอกันเนี่ย
มันจะแบบมันจะทำให้เราแบบเราจะเหนื่อยอะ มันจะเป๋เนาะ
เราจะแบบว่าไหนจะต้องไปนั่งกินข้าวไปดูหนังเป็นเพื่อนกัน

ก็ไม่ไม่ต้องไม่ถึงไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้น

เออใช่เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย
มันต้องเป็นสองคนไงคะ นึกออกปะคะมัน ต้องช่วย
ใช่ มันต้องประคับประคองมาด้วยกันเพราะมันมีสองคน เพราะ มันมีคำว่าเราดูแลกันอืม

ไม่แล้วคนที่คุยกับเราก็ไม่คาดหวัง
แล้วนี่พูดอย่างเงี้ยคนที่คุยกับเราตอนนี้ก็ใจแป้วล

อะไรพูดว่าคิดถึงอะ

อ่า นี่เหรอ เกส
ไม่มี บ้าหรือเปล่า เห็นมีความรู้สึกหนึ่งที่เกรซเคยนึกถึง
นึกว่าอยากจะลาออกจากวงการเลย

เคยตอนเด็กๆไงตอนที่อยู่มปลาย
เพราะว่าตอนที่อยู่มปลายเนี่ยเราเรียนวันละแปดคาบ

แล้วแปด ห้า สี่สิบ อาทิตย์หนึ่งไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์ห้าวัน
พี่คูณเข้าไปเดียวเสาร์อาทิตย์แกต้องเจอการบ้านสี่สิบ งานอะเกรซ
พวกพี่ก็ต้องเจอไม่ใช่เกตเจอคนเดียว

อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเหรอฮะ

พอเราต้องเรียนด้วยแล้วเราทำงานด้วยเราก็เลย

เรารู้สึกว่ามันเป็นงานอดิเรกไง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนเรื่องเรียนมากกว่า

เรารู้สึกว่าโอ๊ยการถ่ายละครมันเป็นอะไรที่แบบ

เพราะฉะนั้นว่าทำรักเรียน

แต่เรารู้สึกว่าเราทำสองอย่างที่มันหนักขนาดนี้
แบบไม่ไหวบางช่วงก็ละครสี่เรื่อง

มีซิ ทคอมเป็นละครเป็นใช่เราต้องอ่านหนังสืออีก

ไม่รู้ว่าจะเอาสติไปโฟกัสกับอะไรบท

ใช่ ช่วงนั้น เป็นช่วงแบบ เหนื่อยมากเข้าใจเลยอะเหนื่อย

เพราะอะไรเพราะ อะไรถึงทำให้มีจุดพลิก ผัน ใช่ มันก็ต้อง

ด้วยความที่อาจารย์ก็ดุอะค่ะโรงเรียนก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า

ก็ต้องเหนื่อยเองไปคอยตามเรียนเอง

แล้วฝรั่งเศสฝรั่งเศสเนี่ยถ้าขาด

ใดอย่างหนึ่งมันเป๋ไปไม่ใช่ไง มันต้องมันต้องต้องแบ่งเวลาให้เป็น ไม่งั้นนะถ้าวันนั้นนะเกรซออกจากวงการนะก็ต้องไม่ ต้องแบ่งเวลาให้
เวลาที่สัมพันธ์กับผู้หญิงเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยความรวยตรงนี้เนี่ยมันจะบอกอะไรบางอย่าง

ก็คือ ตามหลักนี่คือ ตามหลักนะครับวิธีก็คือ แต่ไอดีมันแก้อะไรไม่ได้ ไง แล้วทำไงอะแมน